คุณผู้ชมก็เพิ่งจะเป็นตัวแทนของนักร้องไทย
งานนี้หนุ่มกั้งบอกว่าปลื้มใจสุดเลย
เพราะว่าบรรดาแฟนคลับชาวญี่ปุ่นให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ
เป็นปลื้มเลยทีเดียวนะคะหลังนักร้องหนุ่มหุ่นล่ำกั้งวรกร

ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลสุดยิ่งใหญ่ค่ะ
ชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจมากขึ้นทุกปี
โดยเจ้าตัวเผยว่าครั้งนี้นะคะได้ไปร่วมโชว์ที่เมืองนาโกย่า
ขนเพลงไทยแล้วก็เพลงญี่ปุ่นค่ะไปโชว์บนเวที
เพื่อแฟนที่มารอชมกันอย่างจุใจค่ะ
รวมถึงยังออกอาการปลื้มสุดเลย
ที่ได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับเป็นอย่างดี
รวมถึงยังมีข่าวดีมาให้แฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น

อาจจะมีโปรเจคพิเศษที่ทำร่วมกันมาฝากค่ะ
แต่เจ้าตัวก็ต้องขออุบรายละเอียดเอาไว้ก่อนนะคะ

งานไทยเฟสติวัลที่เขาจะจัดขึ้นมาทุกปีอยู่แล้วครับผม
แล้วก็เป็นสี่จังหวัดของญี่ปุ่นนะครับ

แล้วก็ไปแสดงมาครับผม

แล้วก็อย่างที่เราไปอย่างนี้ครับ

เราเป็นเหมือนตัวแทนของคนไทย

จริงมีติดต่อเข้ามาบ้างนะครับ
ก็ยังเป็นอยู่ในช่วงคุยกันอยู่ครับผม
แต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสเรายินดีมาก
เราก็อยากจะทำงานทั้งสองด้านให้อย่างเต็มที่
จริงเป็นทางไทยที่ติดต่อเสนอไปด้วยครับ

นอกจากนี้นะคะนักร้องหนุ่มก็ได้อัปเดต
อาการป่วยมีไข้สูงคล้ายอาการของไข้เลือดออก

ทางแพทย์นะคะยืนยันว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดาเท่านั้น
หลังจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็คงจะต้องดูแลสุขภาพให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทีมทีม
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะหนุ่มกั้งยืนยันว่าโสดสนิท
ยังไม่มีสาวคนไหนอาสามาดูแลหัวใจแต่อย่างใดเลย
ซึ่งหนุ่มกั้งก็ยังคงตอบคำถามตามเดิมว่า
โฟกัสเรื่องงานให้ดีก่อน
หากจัดสรรเวลาทุกอย่างลงตัวได้เมื่อไหร่
จึงค่อยทุ่มเทให้กับเรื่องของความรักค่ะ

จุดห้า หมอก็เลยบอกว่ามันน่ากลัวมาก

นอนพักแค่สามวันให้น้ำเกลือสามวันก็หายแล้ว

ถ้าเขาเรียกว่าอะไรคือจริงเราอยากจะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่
คือไม่ได้โม้ว่าแบบอยากทำงานอย่างเต็มที่
แต่แค่รู้สึกว่าบางทีเราไม่มีเวลาให้เขาครับ
แล้วเราจะเสียดายมากกว่าที่ว่าความรักครั้งนั้นเริ่มมาแล้วก็จบเลย
เอาเป็นว่าไม่เริ่มดีกว่าแล้วก็มีเวลาไหนพร้อมเราค่อยไปเริ่มดีกว่า